ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะวัยรุ่นตีกันมีมาให้เห็นอีกแล้วนะคะ
จอดรถวิ่งลงไปทำร้ายร่างกายกันเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ
แล้วมันก็เดือดร้อนพ่อแม่ผู้ปกครอง
ก็ต้องพาเนี่ยลูกหลานไปหมอบตัวกับตำรวจอะไรต่ออะไรถูกดำเนินคดีกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ที่บริเวณใต้สะพานภูมิพลค่ะ
จะเห็นว่ามีวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมา
คนซ้อนท้ายไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
มีกระบะมาจอดแล้วก็มีวัยรุ่นวิ่งตามรถจักรยานยนต์เข้าไป
แล้วก็มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ถูกมีดฟันหัวเลือดไหลอาบเลยค่ะ
ก็ถูกทำร้ายร่างกายเช่นเดียวกัน
แต่ก็ย้อนกลับมาโทรหาเพื่อนให้ช่วยพาคนเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลบางประกอบสมุทรปราการ

เป็นพ่อค้าขายน้ำอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลย

เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุกำลังเปิดร้านขายของ
ฝ่ายก่อเหตุนั่งรถกระบะกันมาค่ะ

แล้วก็วิ่งลงจากรถไปไล่ทำร้ายร่างกาย
วัยรุ่นที่เขาขี่รถจักรยานยนต์กันมานะคะ

คนก่อเหตุก็ขึ้นรถกระบะแล้วก็หนีกันไป
คุณลำดวนคล้ายชาวนานักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

คนที่เห็นเหตุการณ์ที่เป็นพ่อค้าขายน้ำอยู่ตรงนั้น

นายพัฒนพรกำลังขายของอยู่
รถกระบะคันนี้เป็นรถของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะครับมีวัยรุ่นนั่งกันมาในรถสี่ห้าคนอืม
ขับมาแถวหน้าร้านของนายพัฒนพรพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นรถจักรยานยนต์คู่อริกำลังจะเลี้ยวรถกระบะก็เลยจอด
คนที่อยู่บนรถกระบะก็เลยวิ่งลงมาจากรถกันนะคะ คือมีอาวุธด้วยนะคะ มีมีด
แล้วก็วิ่งไล่รถจักรยานยนต์แล้วก็ถีบรถนี่รถล้มเขาก็ร่วงลงมา
คนซ้อนร่วงลงมาก็ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็หนีไปตั้งหลัก แล้วก็เนี่ยย้อนกลับมาช่วย
คนซ้อนที่ร่วงลงไปอะค่ะหนักเลยนะถูกกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่บนรถกระบะแล้ว
มาทำร้ายเนี่ยใช้แท่งเหล็กฟาดหัวแล้วก็ถูกรุมกระทืบอะค่ะ
นายพัฒนพรกับชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็เลยรีบวิ่งเข้าไปห้าม
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเขาทำยังไงรู้ไหมคะ
เขาชี้หน้าคนห้ามชี้หน้าด่าเลยแล้วก็บอกว่า
อย่ามายุ่งนะถ้ายุ่งจะเดือดร้อนขู่เขาด้วย
แล้วก็เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มก่อเหตุก็ขึ้นรถกระบะ
แล้วก็หนีกันไปอะคนเจ็บก็เลยต้องรีบไปโรงพยาบาลกันนะคะ ไม่ไม่โดนฟันครับ
แค่โดนตีที่หัวกำลังกำลังจะเข้าไปซ้ำแต่พวกผมเข้าไปห้ามไว้ก่อน นั่นแหละครับแล้วช็อตนั้นเขาก็ด่าพวกผมว่าอย่าเข้ามายุ่ง โดนตีที่หัวที่เราเห็นนี่คือใช้ไม้ตี อ๋อมี ไม้ ใช่ใช้ไม้ครับใช้ไม้ ครับ มีไม้คนหนึ่งแล้วก็มีดสอง คนขี่จักร
ของคนที่เจ็บเนี่ยนะฮะอายุสิบหกเท่านั้นนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองไม่รู้จักกับฝั่งคู่กรณีเลยนะฮะ โดยเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์กันจะพากันไปบ้านเพื่อนในซอย ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องมาก่อนนะก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนของตัวเองเคยมีเรื่องกับฝั่งนั้นหรือไม่ เพราะว่าตัวของคนขี่จักรยานยนต์อายุสิบหกปีเนี่ย เพิ่งจะย้าย
จากโรงเรียนเก่านะมาอยู่กับ ในบีอะตอนนี้ตอนเทอมสองนี่เอง ผมกำลังเลี้ยวไป เข้าเลี้ยวไปทางบ้านเพื่อนแล้วเขาเปิดประตู ลงมาห้าหกคนเลยวิ่งไล่รถผม
เพื่อนผมโดดลงจะวิ่งหนีแต่ว่าวิ่งไม่ทัน

ลองไปฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไปเจอมานะครับทุกผู้ชมครับ
หนึ่งในฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าต้นเหตุที่มีปัญหากันตามมาเอาเรื่องกันเนี่ย
เพราะว่าฝั่งคนเจ็บชอบมาหาเรื่องพวกเขาก่อน แล้วมาหาเรื่องบ่อยด้วย
บางครั้งเจอกันก็วิ่งไล่แถวป้ายรถเมย์บางครั้งไปป่วนแถวบ้าน
มาดูถูกกันถึงสถาบันก็บ่อย
ยืนยันว่าฝั่งตัวเองถูกหาเรื่องมาโดยตลอด
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยถึงจะเป็นฝั่งนี้ที่ตามไปเอาเรื่องก่อน
ทั้งสองคนเนี่ยคือขี่รถผ่านมาแถวบ้าน จำหน้าได้
ก็เลยจอดรถลงไปเอาเรื่องด้วยความโมโหนะลงไปเคลียร์
เพียงแต่ว่าบังเอิญถือมีดติดมือลงไปด้วย
ขณะเดินไปเคลียร์เขาอ้างว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยพยายามจะขี่รถหนี
ก็เลยต้องไล่ตามแล้วก็เครื่องมีดไปเพื่อข่มขู่ไม่มีเจตนาจะฟันนะ
ไม่มีเจตนาทำให้เจ็บ หลังจากนั้นฝั่งนั้นเขาก็ รถล้ม
หล่นลงมาจากรถนะครับอ่าก็เลยเข้าไปช่วยกันนะ
คือเพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยก็คิดว่าเขาอาจจะโดนต่อย แต่ว่า เขาเองเนี่ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาถึงขนาดนี้แต่เพื่อนคิดว่าเขาจะโดนต่อย
ก็เลยเข้ามารุมกระทืบอีกฝั่งหนึ่งที่อีกฝั่งหนึ่งเขาเจ็บเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองคว่างมีดไปแล้วพลาดก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ

ไม่ไม่ใช่พาเพื่อนไปตีครับก็คือถ้าย้อนไปตั้งแต่แรกนะครับ
ตั้งแต่แรกเลยต้นเหตุเลยก็คือก็คือผมเรียนเนี่ยสถาบันหนึ่ง

มีโรงเรียนแล้วอีกโรงเรียนเขาขับมอไซค์ไปเขามาตีพวกผมเลยครับมาตีแบบถามว่าบ่อยไหมก็บ่อยนะครับบ่อยบ่อย
เรียนที่นี่นะมันก็คิดอะแบบ เออเคยเล่นเราไว้นี่หว่า

ไม่ได้ตั้งใจแค่แบบ
คว่างมีดไปพลาดไปโดน
คนเจ็บก็คือคนซ้อนรถจักรยานยนต์

เนี่ยนะกระโหลกล้าวอะค่ะ

ครับ ก็เจ็บเยอะนะแต่พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ตอนนี้คุณหมอบอกว่าอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ส่วนทางคดีตำรวจสพพระประแดงบอกว่าก็เรียกกลุ่มคนก่อเหตุมาสอบปากคำแล้วนะคะ
ตั้งสองข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
พาอาวุธไปในที่สาธารณะนะคะ

ใช่ไหมจุดเริ่มต้นก็คือก็เจอกันแล้วก็หาเรื่องกันไปมา
ใช่ไหมแล้วก็มันก็ไม่จบไม่สิ้น ท่านผู้ชมลองส่งข้อความมาหน่อยก็แล้วกัน ค่ะ นะคะ

วัยรุ่นตีกันหายไปวันสองวันมาอีกแล้ววันสองวันมา
เป็นระยะระยะจริงข่าวแบบนี้